ต้องบอกว่าตอนนี้ทางค่ายเนี่ยสั่นสะเทือนหนักมาก
เพราะว่าน้องอาร์มชุติมาคนที่แต่งเพลงผู้สาวขาเลาะที่ทำให้ลำไยหายทองคำโด่งดังเป็นพลุแตกมียอดวิวหกร้อยล้านวิว
ที่แต่งแล้วเกือบหกร้อยล้านวิวไม่เคยได้แม้แต่บาทเดียว
รถก็ดาวบ้านก็แค่ต่อเติมรถตู้ที่ดิฉันออกมาก็ทุกบาทที่มีในบัญชี
ดาวมาไว้ใช้เดินทางเพราะคุณไล่ดิฉันกลับบ้านไปเอารถตัวเองมาใช้
เอารถตู้ไปจอดไว้คืนบริษัทยังไม่รวมคำพูดดูถูกเหยียดหยามมากมาย
คุณบอกฉันแต่งเพลงผู้สาวขาเลาะฟลุกอดีตเคยพังฟลุกไปต่อหรือพอสำนี้ฟลุก
ต่อจากนี้ไปอาร์มไม่มีค่ายไม่มีผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
อันนี้คือสิ่งที่น้องอาร์มได้โพสต์ไว้ผ่านทางเฟซบุ๊คของเธอ
บันเทิงไทยรัฐได้พยายามติดต่อหาน้องอาร์มชุติมาแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้
ในขณะที่พี่ประจักรชัยเจ้าของค่ายได้เปิดใจกับเราวันนี้ว่า
จุดแตกหักไม่ได้เกี่ยวจากการที่น้องไปทำจมูกเลย
ส่วนเรื่องส่วนแบ่งก็ได้มีการตกลงกันเรื่องยอดวิว
เพราะมันเป็นเรื่องใหม่ในวงการที่ผ่านมาก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ตามที่ตกลง
เคยช่วยดูแลต่อสู้กันมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไร
ศัลยกรรมไม่ได้แอนตี้แต่เพราะไปทำในวันที่รับงานไว้ทำให้กระทบกับงาน
ยืนยันว่าไม่ได้ไล่แต่น้องหนีไปเอง
เรื่องดาวบ้านดาวรถพี่ประจักษ์บอกดาวให้จริงแต่ซื้อให้ไม่ได้นะคะเพราะราคาแพง
ทุกวันนี้คิวของอาร์มที่ลูกค้าติดต่อไว้ก็ให้ลำไยมาขึ้นแทน
อันนี้เป็นข้อมูลจากทางคุณประจักรชัยเจ้าของค่ายหายทองคำเรคคอร์ดที่ เป็นผู้ดูแล
เป็นเหมือนเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับน้องลำไยหายทองคำตอนนี้นะคะคุณผู้ชม
คือทางด้านน้องอาร์มเองเขาก็บอกแล้วว่าตอนนี้เขาไม่มีผู้จัดการส่วนตัวดิฉันได้เข้าไปดู
ให้กำลังใจเยอะแยะมากมายล่าสุดเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ
น้องอาร์มได้มีการแชร์เพจข่าวข่าวหนึ่งพร้อมกับระบุข้อความว่า
น้องอาร์มเองไม่ได้มีปัญหากับน้องลำไยหายทองคำนะคะแยกกันให้ออก
อันนี้คือทางข้อมูลของน้องอาร์มแต่ทางบันเทิงไทยรัฐเองของเราเนี่ยติดต่อไปแล้ว
ยังติดต่อสอบถามสัมภาษณ์น้องยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวต้องรอให้น้องพร้อมเมื่อไหร่
แล้วเดี๋ยวเรามาดูการเปิดใจของน้องอีกครั้งว่าสาเหตุที่แตกหักกันในครั้งนี้เนี่ย
เกิดจากอะไรกันแน่ เออนะคะโอ้ยดราม่าสนั่นกันเลยคุณเกิดมาเลยนะคะ ใช่ค่ะ